ไทยรัฐทีวี พาคุณไปพบกับเรื่องราวความรักเหนือธรรมชาติ
โชคชะตาของบัณฑิตหนุ่มที่อยู่เหนือกาลเวลาและหัวใจ
เมื่อเขาได้เดินทางข้ามเวลา สองพัน ปี
และได้พบเรื่องราวความรักกับนักแสดงสาวในยุคปัจจุบัน
ติดตามชม ซีรีส์รักข้ามเวลาที่จะมาสะกดทุกหัวใจ
ในรักทะลุมิติ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มตรง
เริ่มวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ